มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
แม่ต้องบอกว่าชะตาชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งนะอายุสี่สิบสามนะครับ
ถูกสุนัขถูกหมาของเพื่อนบ้านเนี่ยกัด
ถูกกัดเข้าไปแถวน่องด้านขวาปรากฏว่าโอ้โหเลือดนี่สาดเลยไหลไม่หยุด
สงสัยโดนเส้นเลือดใหญ่ค่ะแต่ทีเนี้ยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็หูหนวก
ไม่ค่อยได้ยินหูไม่ค่อยได้ยินเป็นคนแก่ ก็เลย ไม่ได้ยินส่งไม่ได้ยินเสียงกว่าจะเรียกกันแล้วก็กว่าจะตามกู้ภัยกู้ชีพ

ใช่ค่ะโดนกัดไปทีเดียวผ่านไปชั่วโมงเดียวเสียชีวิตเลยอะ

ผู้ชายวัยสี่สิบสามที่บุรีรำเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
เหตุไม่คาดคิดนี่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะ
ชาวบ้านรู้ข่าวก็มาเนี่ยฮะร่วมงานศพกันนะครับ
ผู้เสียชีวิตชื่อนายอดุลบุตรศรีตราชอายุสี่สิบสามปี
แน่นอนว่าสิ่งที่ชาวบ้านพูดถึงกันมากก็คือสาเหตุการตายนะ
เพราะว่าโอ้โหแค่ถูกหมากัดนี่ทำให้ตายกันได้เลยเหรอเนี่ยแต่ความจริงแล้วเนี่ยคงจะเข้าเส้นเลือด
ใหญ่พอดีอะเลือดไหลไม่หยุดนะครับ ส่วนเจ้าของหมานะเจ้าของหมาชื่อนางเขียนประการัตโทอายุแปดสิบเอ็ดนะครับ
เป็นเจ้าของไอ้เขียวนี่ฮะอันนี้คุณยายเขียน
นะไอ้เขียวเมื่อสักครู่นี้หมาตัวที่กัด นายอดุลจนเสียชีวิตนะ
เขียนบอกว่าเลี้ยงสุนัขไว้สองตัวแมวอีกยี่สิบกว่าตัว
ทุกตัวเนี่ยทั้งแมวทั้งหมาฉีดวัคซีนหมด
ปกติแล้วไอ้เขียวก็ไม่ได้ดุร้ายนะวันที่เกิดเหตุก็ไม่รู้ว่า
มันอาจจะหงุดหงิดอะไรบางอย่างนี่นะอันนี้เจ้าของหมาเขาบอก
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่
จุดเกิดเหตุหน่อยนะครับไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในวันเกิดเหตุนะ
ไปเจอไอ้เขียวใช่นึกว่าไปคุยกับไอ้เขียวมาด้วยแล้วมีหลายตัวแถวนั้นอ่าฮะ
ระวังนะติ ติกลับมาแล้วใช่ไหม เออติ กลับมาแล้วไม่ได้โดนกัดอะไร
กลับมาแล้วนะอันนี้ไอ้เขียวเนี่ยตัวนี้นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อวันศุกร์ครับวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
นายอดุลเดินผ่านหน้าบ้าน แล้วก็สักพักได้ยินเสียงร้อง
รีบวิ่งไปดูพบว่านายอดุลถูกหมากัดเข้าที่แถวน่องด้านขวา
เลือดเนี่ยพุ่งออกมาแบบพุ่งไม่หยุดเลยนะครับ
ส่วนนายอดุลก็พยายามใช้มือเนี่ยผลักหมาออกจากตัว
ตอนนั้นมันยังมารุมมาตุ้มอยู่ตรงนั้นเลยก็ไปถูกหมากัดเข้าที่มืออีก
จังหวะที่ผลักหมาออกเนี่ยนะถูกหมากัดที่มือ
เลือดเนี่ยไหลพุ่งไหลนองเต็มพื้น
ชาวบ้านพยายามร้องเรียกนางเขียนเจ้าของหมา
แต่ว่านางเขียนเนี่ยหูหนวกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ
ก็เลยต้องโทรแจ้งสายด่วนหนึ่งหกหกเก้ากัน
รออยู่เกือบชั่วโมงถึงมีรถมารับนายอดุลไปส่งโรงพยาบาลสตึก
แต่ว่านายอดุลก็เลือดไหลตลอดเวลาแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
คือตอนที่เขาพยายามตะโกนเรียกนางเขียนเจ้าของหมาก็ไม่ใช่หรอก
อยากจะให้มาห้ามหมา ทีนี้ก็เลยต้องไล่หมากันเอง อืม
กว่าจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กว่าจะมาถึง ชั่วโมงอะ ก็เลยใช้เวลาเนอะ
ทีนี้ค่ะทางผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่สมศักดิ์ชุมสิทธิ์
ก็บอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ก็โล่งใจนะที่เจ้าสุนัขตัวนี้ถูกใส่ตะกร่อที่ปากไปแล้ว
คือคนแถวนั้นชาวบ้านเขาก็กลัวไงกลัวลูกเล็กเด็กแดงไปวิ่งเล่นแล้วกลัวโดนกัดเหมือนกัน
นางสิรินทิพย์ขาวงามชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
เขาบอกเขาได้ยินเสียงร้องนะคะก็รีบวิ่งไปดู
ก็เห็นจังหวะที่หมากัดที่น่องด้านขวาแล้วเห็นเลยว่าเลือดพุ่ง
ก็พยายามร้องเรียกนางเขียนเจ้าของหมานางเขียนก็ไม่ได้ยินอะ
อืม แม่ก็เห็นเห็นออกมากับห้องใส่อยู่ห้องใส่เห็นมันเต้นกัดเลย ก็ห้องว่าหมาเอิ้นเจ้าของเพิ่น
ของเพิ่นบ่ได้ยินเพิ่นหูหนวก กัดปุ๊บไม่กัดกึบคำเดียวเลยกัดบาดเดียวมานี่คนคน
ทำให้ คนในชุมชนนี้อาจสบายใจขึ้นนิดนึง
แต่อยากจะให้เอาถ้า ถ้าเป็นไปได้นะครับผมผมอยากจะให้เอาออกจากพื้นที่เลยครับ เพราะว่ามันเหตุเกิดเหตุอย่างนี้แล้ว เพราะว่า
มันมันสลดกับ ชุมชนเรา แล้วไม่ไม่เคยเจอหมาแบบนี้ที่มากัดคนถึงขนาดนี้เลย
อืมทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ก็ไปเจอกับญาติญาติญาติญาติก็บอกว่าไม่ได้ติดใจ
เอาเรื่องเอาราวอะไรกับนางเขียนเจ้าของสุนัขค่ะ
ก็เพราะว่านางเขียนก็ยากจนอายุเยอะแล้วด้วยไม่มีสตังค์นะคะ
หลังจากเกิดเรื่องนางเขียนยังไม่ได้มาที่งานศพนะคะ
ทางญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันก็อยากจะได้ยินคำขอโทษ
แล้วก็อโหสิกรรมของนางเขียนจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน
ก็อยากจะให้ทีมข่าวของเราเป็นคนกลางประสานพานางเขียนเจ้าของสุนัขมาที่งานศพให้ด้วย
ครับ นางเขียนก็ไปค่ะ ไปถึงที่งานศพก็ไปคุยกับญาติญาตินี่ทีมข่าวของเราพาไปเลย

ติพาไปประคองนางเขียนไปด้วยคือนางเขียนก็อายุเยอะแล้วจริง
นี่ค่ะ ก็พอไปคุยกับญาติญาตินะก็เข้าใจกันดีนะนางเขียนยกมือไหว้นะคะ
ยกมือไหว้แม่ผู้ตายแม่ผู้ตายก็ยกมือรับไหว้อโหสิกรรมทั้งสองฝ่ายก็ถือว่าจบเรื่องไป
ที่ผ่านมา ทางคุณแม่ของผู้ตายอะค่ะบอกว่าก็ลูกชายก็ถูกสุนัขในหมู่บ้านกัดอยู่เหมือนกันนะเคยถูกกัด
เพราะว่าชอบเล่นกับสุนัขอะค่ะครับแต่ทุกครั้งเจ้าของสุนัขก็พาไปส่งโรงพยาบาลไปรักษา
แต่ว่าครั้งนี้ถูกสุนัขของนางเขียนกัด ก็ไม่คิดว่าจะเป็นอะไรมาก
ส่วนนางเขียนก็ไม่สามารถมาช่วยเหลือได้ทัน
ครับ นางเขียนก็แก่แล้วหูก็ไม่ค่อยได้ยินด้วยก็คิดซะว่าลูกชายคงหมดเวรหมดกรรมแค่นี้แหละ
เออให้มันนี่เด้อ เออเจ้ากับหูตึงเออข่อยกับว่าใส่ใจเลยในใจข่อยบ่คิดเลย เออข่อยก็สิดูแลของข่อยให้เรียบร้อยนี่ละน้ำพี่น้ำนองนี่ละเออ ตามพี่ตามเกิดนี่ละเออความรู้สึกของแมน วันนี้คุณกิติศักดิ์ก็เลยไปที่บ้านของ
ยายก็หูไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยได้ยินนะครับ มีสุนัขสองตัวมีแมวยี่สิบตัวนะครับ
ไอ้เขียวสุนัขที่กัดคนตายเนี่ยยายเขียนบอกว่าเอามาจากวัดตั้งแต่มันยังตัวเล็กๆนะ
ตอนนี้ก็อายุสักปีกว่านะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นวันที่เกิดเหตุ
เขียนบอกว่าไม่รู้เลย เพราะว่าตัวเองเนี่ยหูไม่ดีนะครับ
คุยไปคุยมาคุณยายเขียนก็เลยถามติบอกว่าอ้าวนี่จะมาเอาไอ้เขียวไปใช่ไหม อืม
ติบอกไม่ใช่ไม่ได้มาเอาไอ้เขียวแต่มาดูว่าเออยายเนี่ยจะเอายังไงต่ออะ
หมากับแมวที่เลี้ยงไว้เนี่ยโดยเฉพาะไอ้เขียวเนี่ย
เขียนบอกว่าก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงแต่ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็เอาวัคซีนมาฉีดให้แล้ว
เป็นวัคซีน ป้องกันพิษสุนัขบ้านะครับ
คุณกิติศักดิ์ก็เลยบอกยายว่าเอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อเนี่ย
หาตะกร่อมาครอบปากไอ้เขียวไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะไปกัดใครอีกนะครับ
เขียนบอกว่าไม่มีเงิน ทุกวันนี้รายได้จากเงินคนแก่และคนพิการเท่านั้น
ติก็เลยไปซื้อตะกร่อข้อปากมาใส่ให้เขียวฮะ นี่ เห็นไหม อ๋อติน่ารักมากเลย อะ
บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อให้ยายนี่ครอบไว้ก่อนนะ
ครอบปากไอ้เขียวนะตินี่ อ่าต้องขอบคุณตินะ ติเลยบอกยายบอกไม่มีเงินอะ ค่ะ
ติไม่ กล้าไปใส่ให้ ยาย ใช่ คือติไม่กล้าไปใส่ก ลัวไอ้ เขียวกัด แต่ก็ถูกแล้วแหละ
เกี่ยวเดิมไม่คุ้นไงใช่ไหมยายก็พยายามใส่ ยายไม่เคยใส่
ไม่มีใครกล้าไปใส่กลัวจะถูกกัดนะยายเขียวก็เลยเอาตะกร่อไปใส่
ยายใส่ผิดไง ติเลยบอกว่านี่ยายต้องใส่อย่างนี้ นี่ ยาย
ใจติอะ ยายบอกว่าเอ๊ะติ
ทำไมดูจมูกกับปากติมันสั้น

ก็คอยบอกยายอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ช่างภาพผู้ช่วยช่างภาพเราก็ต้องคอยบอกกล้าเข้าไปใกล้นะครับ
ชาวโบ้งชาวบ้านก็มาช่วยลุ้นกันนะครับ
สุดท้ายเอาตะกร่อใส่ปากไอ้เขียวได้สำเร็จนะครับ
พอใส่ได้เนี่ยเฮ้กัน
ชาวบ้านก็โล่งใจอย่างที่บอกไง โอ้โห นึกว่าถูกหวย

ทีนี้คุณยายเขียนเนี่ย แล้วก็มีน้องชายอยู่ด้วยนะ
ก็บอกกับเรานะครับ เปิดเผยความรู้สึก
หลังจากเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ขึ้น
ไอ้เขียวไปกัดคนตายไปคนหนึ่ง
สุดท้ายแล้วก็มาช่วยกันหาตะกร่อมาครอบปากมันได้เนี่ยนะครับ

ได้ตีนอยู่จังสั่นแล้ว มันลึงกันอยู่เฮามันก็แกงหางใส่มันหวงพระเขาหวงมันหยัง เจ้าของกินเขา อืมสิขามันตี บ่นี่บ่ให้ค่ะ ซ้ำกันล่ะกับเจ้าของอืม หักคือกันกับเจ้าของ บ่บ่
ฉีดส่วนแนวเอายามาป้องกันมาบ่มาได้ฉีดหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ฉีดบ่ได้เศร้า เออดีใจอยู่ ครับ รู้สึกว่าดีใจอยู่มันสิบ่กัดคนอีก แต่ถ้า ยายไม่ไหวจริงๆก็ลองแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาพาสุนัข
แมวที่เลี้ยงไว้ไปดูแลที่อื่นดีกว่านะฮะเพราะว่าอายุเยอะแล้วเดี๋ยว
บางทีมันไปกัดอะไรใครอีก ใช่แปดสิบเอ็ดแล้วอะ คุณยายอาจจะดูแลไม่ไหวอะเนอะ ค่ะ